ดูอีกหนึ่งเรื่องร้อนในโลกโซเชียลนะคะ
โอ้โหชาวเน็ตเนี่ยแห่แชร์กันมือเป็นระวิงเลยค่ะ
เริ่มจากว่ามีคนไข้คนหนึ่งไม่พอใจนะคะ
เสียงดังด่าทอเกรี้ยวกราดแล้วก็คว่างปลาสิ่งของใส่พยาบาล
เพราะว่าไม่ได้ใบรับรองแพทย์ค่ะ
คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์ช่วงกลางดึกวันพุธที่ผ่านมานะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์บอกว่าเนี่ย
ขณะนั่งรอจ่ายเงินก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
ตกใจมากสงสารน้องเจ้าหน้าที่ค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้แจ้งทางห้องตรวจ
คนไข้ก็บอกก็แจ้งไปแล้วเนี่ยแจ้งไปแล้ว

ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่เห็นในคลิป
ซึ่งคนไข้คนนี้เนี่ยทั้งคว่างปลาสิ่งของด่า
แล้วก็ตะคอกเจ้าหน้าที่เสียงดังลั่น
สร้างความแตกตื่นให้กับผู้ที่มาใช้โรงพยาบาลเลยนะคะ

บอกว่าคนไข้จะเอาใบรับรองแพทย์

ทีนี้มาโวยวายกับน้องพนักงานคนนี้
ทั้งที่พนักงานก็ถามด้วยความสุภาพแล้วว่า

แต่คนไข้ตอบโต้กลับอย่างรุนแรง
เล่าต่อด้วยว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยคือ
คนไข้คนนี้เขานั่งวิวแชร์มา
แล้วปลากระดาษใส่พนักงานไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะคะ

รู้สึกว่าตอนต้นคลิปมาได้ยินเสียงดังปั้งใช่ไหมคะ
คาดว่าน่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ

หลายคนก็ไม่พอใจค่ะกับพฤติกรรมแบบนี้
ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
โดยบอกว่าก็แค่ใบรับรองแพทย์เอง

พูดดีก็รู้เรื่องใส่อารมณ์ซะเหลือเกินเรื่องนิดเดียวเอง
บางคนก็บอกเข้าใจนะว่าโรงพยาบาลเอกชน

แต่ถ้าเจอแบบนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน

อยู่ที่ผู้บริหารแล้วล่ะว่าจะมีแนวทางแบบไหน
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปทางโรงพยาบาลแล้ว
โรงพยาบาลชี้แจงว่าทางคนไข้กับพนักงานเนี่ย
ได้พูดคุยทำความเข้าใจและขอโทษกันแล้ว
ก็ไม่อยากที่จะให้เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ

นะเนี่ยพยาบาลเขาก็ใจเย็นก็พูดจาดีนะครับ